ส่วนนักกีฬาไทยสัปดาห์หน้านี้น่าจะเริ่มทยอยเดินทางไปที่ฟิลิปปินส์แล้วนะคะ
ซึ่งหัวหน้าคณะนักกีฬาไทยก็ออกมาบอกกับนักกีฬาว่า
ที่ใครที่อายุไม่ถึงสิบสี่ปีอย่าลืมว่าจะต้องมีใบรับรองจากผู้ปกครองด้วยนะ

นายธนาชัยประสิทธิ์นะคะหัวหน้าคณะนักกีฬาทีมชาติไทยก็ออกมาบอกว่า
นักกีฬาที่อายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีนะคะที่จะเดินทางไปซีเกมที่ฟิลิปปินส์ครั้งนี้
ต้องนำใบรับรองจากผู้ปกครองติดตัวไปด้วย
ถ้าหากว่าไม่มีเอกสารนะคะพอไปถึงที่ฟิลิปปินส์แล้ว
คิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาท

เขามีกฎหมายที่เกี่ยวกับการป้องกันการค้ารายงานเด็ก
จำเป็นต้องมีเอกสารรับรองในการเข้าร่วมการแข่งขัน
คือก่อนหน้านี้มันเคยมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับ
ทีมเรือใบของไทยเดินทางไปฝึกซ้อมล่วงหน้า
ซึ่งในทีมชุดนั้นมีนักกีฬาที่อายุต่ำกว่าสิบเจ็ดปี
และไม่มีใบรับรองโอ้โหพอไม่เป็นไปตามกฎเขาก็โดนปรับเงินตามระเบียบนะครับ
นักกีฬาของไทยเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมดเก้าร้อยแปดสิบคน
แบ่งเป็นชายห้าร้อยหกสิบแปดคนหญิงสี่ร้อยสิบสองคน
ส่วนเจ้าหน้าที่ก็ สี่ร้อยเก้าสิบแปด คนนะครับ
การเดินทางของนักกีฬาไทยจะเริ่มเดินทางไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้
ส่วนทัพใหญ่เลยนะจะเดินทางไปในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนครับ